ส่วนเรื่องนี้บ้างเป็นเรื่องของสาววัยสิบเก้าแต่เธอท้องได้แปดเดือนแล้ว

เข้าห้องน้ำแล้วทารกคือหลุดลงมาแล้วลงโถไปอะค่ะแล้วเสียชีวิตเลยนะเหตุการณ์นี้นะคะ ค่ะ
เกิดขึ้นช่วงประมาณสี่ทุ่มของเมื่อวานนี้ค่ะ
ร้อยตำรวจเอกณัฐพงษ์เหมือนพันธ์รองสารวัตรสอบสวนสภ.บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
ได้รับแจ้งว่ามีหญิงคลอดบุตรก่อนกำหนดขณะเข้าห้องน้ำ
โดยเด็กทารกเนี่ยหลุดออกมาแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของห้องเช่า
เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบสามทับสามสิบสอง หมู่ ห้า ที่ตำบลบ่อวินค่ะ
ก็เลยประสานทางกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชาให้มาตรวจสอบ
ก็พบว่าที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นห้องเช่าชั้นเดียว
ภายในห้องน้ำเนี่ยค่ะที่แยกออกมาเนี่ยมีศพเด็กทารกเพศหญิง
คือร่างกายสมบูรณครบถ้วนแล้วเขาแปดเดือนแล้วนะคะ
ส่วนนางสาวฮานันแวกาจิอายุสิบเก้าปีชาวจังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กเนี่ยค่ะ
ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแหลมชะบัง

สอบถามนางฮูดาแซนิซึ่งเป็นพี่สาวของนางสาวฮานัน
คนที่เป็นแม่เด็กเนี่ยบอกว่า
น้องสาวของเธอตั้งท้องมาแปดเดือนแล้วก็เพิ่งเดินทางมาจากปัตตานีเมื่อวาน
ล่าสุดคือรู้สึกปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำจะถ่ายทุกข์อะค่ะ
แต่ทันใดนั้นคือเด็กคือเหมือนหลุดคลอดออกมาเลย
แล้วลงโถส้วมไปเลยเสียชีวิตนะคะ

แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมารับตัวส่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ค่ะนำเด็กทารกให้ทางกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา

เพื่อชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตต่อไปนะคะ

ใช่ เรื่องเศร้าเลยค่ะ ค่ะเอามา